ก็ที่ชนบุรีฮะมีผู้ชายคนหนึ่งเขาไปตามแฟนที่ร้านอาหาร
แล้วบอกว่ากลับถูกทางเจ้าของร้านกับลูกน้องเนี่ยรุมทำร้าย

คือเรื่องมันค่อนข้างที่จะมีตัวละครซับซ้อนหน่อยนะครับ

นายอนุชาทัพมงคลอายุสามสิบสองนะฮะ
นี่คือคนที่ไปแจ้งความกับตำรวจสพนปลือที่จังหวัดชนบุรี
บอกว่าถูกกลุ่มคนทำร้ายร่างกายในร้านอาหารแห่งหนึ่ง

เขาก็บาดเจ็บแล้วทรัพย์สินเขาก็ศูนย์หายด้วย
โดยบอกว่าก่อนเกิดเหตุก็คือเขาไปตามหาภรรยา
ซึ่งรู้ว่าภรรยาเนี่ยไปเที่ยวที่ร้านเกิดเหตุ
พอไปถึงกลับพบว่าภรรยาของเขานอนเมาอยู่ในรถ
แต่ไม่เจอกุญแจรถก็เลยไปถามทางร้านแล้วก็มีปากเสียงกัน
ลงไม้ลงมือกันซึ่งนายอนุชาเขายอมรับว่าเขาเป็นฝ่ายลงมือก่อน นะ
แต่หลังจากนั้นเขาก็ถูกในตาย ซึ่งอ้างตัวว่าเป็นเจ้าของร้านกับลูกน้องอีกสิบคน
รุมทำร้ายเขาถึงขั้นใช้มีดแทงใส่ด้วย
แต่โชคดีที่เขาไม่ถูกมีดนะตั้งหลักได้วิ่งหนีออกมาจากร้าน
แต่ช่วงนั้นกลับถูกกระชากระเป๋าสะพายออกไปนะฮะ
แล้วเมื่อคืนนี้พอไปตามมาคืนนะครับ
ปรากฏว่าที่กระเป๋าสะพายของเขาเนี่ยมีทองคำน้ำหนักหนึ่งบาทมันหายไป
อันนี้ตามที่นายอนุชาก็กล่าวอ้างนะ
หลังจากนั้นเขาก็โทรตามกลุ่มเพื่อนให้มาช่วยกัน

ก็มีเพื่อนเขาเป็น ชาวต่างชาติที่ชื่อนายอเล็กซ์ยูริสอายุยี่สิบแปดนะครับ
ก็เขาก็เล่าว่าเขาก็ไปกันสี่คนนะ
จะไปเอารถกับรถจักรยานยนต์กับรถยนต์ของเพื่อน

แต่ไปถึงก็ตกใจเพราะว่ามีชายสวมเสื้อสีขาว
สวมชุดเกราะตรงเข้ามาหา
แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นสามสี่นัด
ทุกคนก็รีบพากันวิ่งหนีเอาชีวิตรอด
ก่อนจะมาแจ้งความตำรวจเพื่อให้พาไปเอารถคืน
พอมาแจ้งความปรากฏว่าชายเสื้อขาวเนี่ยมาเจรจาอ้างตัวว่าเขาเป็นตำรวจสืบสวนของตำรวจท่องเที่ยว
เป็นลูกน้องของสารวัตรอิ ค่ะ อ่าไอตอนเกิดเหตุเนี่ยเขาก็ห้ามผู้สื่อข่าวถ่ายภาพด้วยนะ
แล้วก็บอกว่าตอนนั้นก็คือมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเขาก็เข้าไปห้ามปรามให้แยกย้ายกันไม่ให้เรื่องบานปลายเท่านั้น
การตรวจร่างกายแล้วก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะฮะ
เพราะว่าก็แจ้งกันไปอ้างกันมานะฮะ